กันไปแล้วนะคะ เปิดป้ายคำถามกันไป
รอบนี้ค่ะ ขอเปิดอย่างอื่นบ้างดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเปิดอะไรคุณน้อง

คือแอบเห็นภายใต้เสื้อผ้าของเขา

อยู่แล้ว นี่ไงนิ่มๆเหมือนกันนะเนี่ย

โหถ้าว่างก็จะไปตลอดเลยครับ

ผม เป็นนักกีฬา เป็นนักกีฬา เออตอนนั้นนักกีฬาอะไรอะ

ต่อยคนเหรอทำท่าอะไร มันแบบมันแบบมันต้องแบบ

โล่งออกก็ต้องแบบมีเหงื่อเหงื่ออับ
แล้วมันมันเวลาแบบมีเหงื่ออาบน้ำแล้วมัน

นะพี่ ใช่ เออมันฟิน มีเหงื่อแล้วอาบน้ำ

ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณอัดเนี่ยนะคะ

เป็นเรื่องที่น้อยคนนักที่จะได้รู้เรื่องนี้

เอาเรื่องแรกก่อนเลย

คือช่วงนั้นผมก็มีถ่ายโฆษณาอะไรอย่างนี้บ้างอยู่แล้ว

มันคงดูใสๆอะไรอย่างงี้มั้งครับ

เถอะ เพิ่ม เพิ่งหัด ใช่ใช่ ใช่ ยังไม่มี ตีนกายังไม่มีริ้ว รอย

ร้องเพลงยังดูไม่ค่อยแข็งแรงมาก อ๋อ

โอ้หน้าอย่างเงี้ยอย่ามาร้องเพลง
เป็นวงล็อกเลยไปร้องบอยแบนด์เถอะ เฮ้ยแล้วเราฮึดไหมฮึดไหม หรือว่าเสียใจหรือยังไงบ้าง โอ้โห
ผมก็แบบ ทำไมอะผมถามอะไรเรา ไม่ ตอนนั้นน่ะเป็นไง เออถามกลับเลยไหม
ไม่ถามเขาก็ ก็อยู่ในใจ แบบทำไมก็คือแบบว่า เนี่ยผมก็เลยลงมาในความคิดผม แต่ว่าอยู่ในใจ เราอะเนาะมีแต่คำถามอยู่ในหัวเนาะ
เดี๋ยววันหนึ่งผมจะเป็นนักร้องวงล็อก
ให้เขาให้ให้ให้เห็นให้ได้ ใช่ก็ เหมือนแล้วคุณทำสำเร็จแล้วอะ ได้เจอไหม มี คนคนนั้นเขาเป็นคนมีชื่อเสียงไหมมีมีมีครับมี

จะมาไม่กลัวอะไรเขา เออตั๊กแตนเนี่ยนะ มัน

มันใช่หน้ามันน่าเกลียดแล้วมันก็ประหลาดและอีกอย่าง หนึ่งที่ ที่ แล้วไงอะ
ที่ผมรู้สึกกลัวมากคือผมดูสารคดี
คือตอนตั๊กแตนผสมพันธุ์กันเนี่ย อ่า
คือตัวเมียมันจะกินตัวผู้
ตัวผู้เกิดมาแล้วก็มีความสุขปุ๊บแล้วก็ตาย

มันบอกว่าไม่ไม่ยุ่งด้วยหรอกอะไรเงี้ย

แต่ว่าเคยมีแฟนคลับมาเคาะประตู
แต่เขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็นคนอื่นเหรอ?

จริงจริงๆก็แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นใคร
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยดีกว่า

ยงดังผมก็เลย เปิดเปิดกระจกไป ปลื้มเลยปลื้ม ต้อง

ที่แบบว่าเล่น
คุณอาจจะมีแนวเขาโครงเป็นนักร้องท้องถิ่นกับเขาหรือเปล่า
เออคุณน่าจะเหมือนใบพัดหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่นะคะน้อง อะ
สุดท้ายค่ะ ชอบตั้งชื่อให้สาวๆด้วยเหรอ
โอ๊ยงงอะแล้วทำไมถึงชอบตั้งชื่อให้สาวๆอะคะ
ก็จริงๆมันก็ยังไงดีครับมันมันเหมือนถ้าตอนเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ผมก็จะ ชอบผม ใช่ผมก็ ผม ก็จะเรียก เรียกไปเรื่อยตามสถานการณ์ที่รู้สึกเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ ประมาณแบบว่า แล้วแต่ก็ ใช่ครับ อะน้องแป้งโรตีไป ละ เออ แป้งโรตี อ๋อแล้วแต่ ก็เป็น nickname น่ารักน่ารักขำ แป๊บนึง
นี่ตั้งให้เฉพาะผู้หญิงป่ะหรือผู้ชายก็ตั้ง
ผู้ชายผู้ชายไม่ตั้ง อ๋อ เออตั้งให้ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะผู้หญิงเท่านั้นที่มีโอกาส ตั้งให้ผู้หญิง นี่เรารู้จักกันมาสามวันแล้วเรารู้จักกันแล้วงั้นเดี๋ยวตั้งชื่อให้เราสองคนหน่อยสิว่าแบบว่าเออเราจะชื่ออะไรกันดี ใช่ อืม แน่ ชื่อว่าชื่อว่า อาจจะเรียกพี่อ๋องว่าเผ็ดดุอะไรเงี้ย เผ็ดดุ

พูดคุยกันมาเยอะ

ฝากผลงานด้วยค่ะ จะมีอะไรออก
มาบ้าง ครับก็ถ้าผลงานล่ะครับ

บัตร วี ไอ พี เลย โอ้เราไปแน่นอน

แบบว่าถึงแบบลึกมากเลยนะเป็นเรื่องที่หลายหลายคนแบบว่าบางคนไม่มีใครรู้ใช่

จริง ใช่แต่ละคำถามที่ถามมาไป
ที่แบบว่าเพื่อนของเขานะที่คอยบอกเราว่าจริงเขาเป็นคนตัวตนยังไง

ใช่แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอัดนะคะครับ ขอบคุณค่ะ

สัปดาห์หน้านะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใครก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปร่วมเล่นเกมนะคะ
ตามดูย้อนหลังได้เลย ได้ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เผ็ดดุตะกะแปลงกลัวปะ
โปรดติดตามตอนต่อไป